ดูการเมืองไทยดีกว่าวันนี้วันแห่งความรักใช่ไหม

เดี๋ยวจะมีบรรยากาศวันแห่งความรักให้ดู
แต่ดูตรงนี้ก่อนกันแล้วกันนะครับทุกผู้ชมครับ
คือมันมีประเด็นหนึ่งที่เขาก็ถกเถียงกันอยู่นะฮะ
เนื่องจากคณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยหรือว่ากรกตเนี่ยนะฮะ
คือตอนที่มีการแบ่งเขตการเลือกตั้ง
ที่เขาแบ่งกันใหม่หมดเลยใช่ไหมคะทั่วกรุงเทพ
แล้วกรกตเนี่ยไปรวมเรื่องของประชากรที่เป็นคนต่างด้าว
ที่อยู่ในไทยเนี่ยรวมอยู่ในจำนวนประชากรด้วย

มันก็เลยมีคำถามว่าเอ๊ะตกลงแล้วต้องเอาแต่คนไทยหรือเปล่า
ก็นั่นน่ะสิเอ๊ะต่างด้าวนี่เขามีสิทธิ์เลือกตั้งด้วยเหรอ
แล้วถ้าเกิดไปอย่างนี้ต่อเกิดมีคนไปยื่น

ให้ตีความแล้วการเลือกตั้งผ่านไปแล้ว

ล่าสุดนะครับหลังจากที่หลายฝ่ายไม่สบายใจนะครับ
วันนี้กรกตมีมตินะฮะที่ประชุมกรกตมีมติให้ส่งเรื่องนี้
ไปให้สารรัฐธรรมนูลวินิจฉัยเรื่องการนำจำนวนรัศดร
ที่ไม่มีสัญชาติไทยมาคิดคำนวณจำนวนสอสอ
ที่แต่ละจังหวัดพึงมีและแบ่งเขตเลือกตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ
ก็ยื่นไปแล้วเดี๋ยวรอฟังนะฮะว่าสารท่านจะ
วินิจฉัยวันไหนยังไงหรือจะมีคำวินิจฉัยออกมาเมื่อไหร่
ซึ่งแน่นอนว่ามันจะเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของ
การหมดวาระของสภาการยุบสภาหรือว่าการจัดการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะครับ ค่ะ
ขณะเดียวกันวันนี้วันแห่งความรักนะฮะวาเลนไทยนะครับ
พักวันนี้ก็ใช้โอกาสในการส่งมอบความรักไปถึงพี่น้องประชาชน
นี่พักรวมไทยสร้างชาติ
ไทยสร้างชาตินี่ฮะกอดทงชาติไทย
แล้วก็มีข้อความบอกรักเธอประเทศไทย สุขสรรค์วันแห่งความรัก
มีบิ๊กตู่แล้วต้องมีบิ๊กป้อมนะฮะพักพลังประชารัฐนะครับ
โพสต์ภาพพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพัก
นี่จับปีกหมวกแบบนี้นะฮะยังเท่ไหม
ตู่กอดทงบิ๊กป้อมจับหมวก
นี่แล้วมีข้อความบอกสุขสรรค์วันแห่งความรัก
ขอส่งใจไปถึงพี่น้องประชาชนที่เป็นแรงบันดาลใจสู่ใจบันดาลแรง

ขอให้คนไทยทุกคนมีความรักความสุข
ก้าวข้ามความขัดแย้งขจัดทุกปัญหา
นำพาประเทศมั่นคง
ท่านผู้ชมครับวันนี้กรุงเทพโพลนะฮะ
โดยมหาวิทยาลัยกรุงเทพ
เปิดเผยผลสำรวจความเห็นประชาชนเรื่องความรักของคนไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ
ก็ถามว่าในศิลปินนักแสดงคนที่มีชื่อเสียงเนี่ย
ประชาชนคนไทยที่เป็นกลุ่มตัวอย่างเนี่ยที่เขาไปสำรวจเนี่ย
อยากมอบดอกกุหลาบให้ในวันวาเลนไทยปีนี้เนี่ย

อันดับที่หนึ่งนางเอกซุปตาของไทยคุณอ้ำพัชราภา
อันดับที่สองน้องลิซ่าแบล็คพิ้ง
ตามมาด้วยคุณเบลล่ารานีพี่เบิร์ตทงชัย
และลุงตู่มาอันดับที่ห้า

วันนี้นักข่าวก็เลยไปถามบิ๊กตู่เลย

พลเอกประยุทธ์ดูจะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะฮะ

พลเอกประยุทธ์บอกก็ต้องขอบคุณสำหรับประชาชนนะฮะ
ที่อยากจะมอบดอกกุหลาบมอบดอกไม้ให้

และขอมอบดอกไม้ในใจให้กับทุกคนด้วย
พลเอกประยุทธ์บอกว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครนะครับ
มีแต่ความปรารถนาดีให้ทุกคน
ไม่ว่าจะชอบหรือไม่ชอบตัวเองก็ตาม
ไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดใครด้วย

มันก็เป็นแค่บางช่วงเท่านั้นเอง
แล้วก็ยังอวยพรให้กับผู้สื่อข่าวที่ทำเนียบนะครับ เดี๋ยวลองฟังแล้วกันนะฮะ ผมบอกแล้วไงว่าผม
ด้วยนะ วันวาเลนไทน์ก็ถือเป็นวันสำคัญ จริงๆเป็นของต่างประเทศเนาะ วันนี้ก็กลายเป็นของไทยไปด้วยแล้ว ก็ยินดีนะครับ ใครที่ ยังไม่มีแฟน ก็ขอให้มีแฟนทุกคน ใครยังไม่แต่งงานก็ขอให้แต่ง
มีภารกิจในนามของหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐนำว่าที่ผู้สมัครสสกทมของพรรคพลังประชารัฐ
ประเดิมลงพื้นที่หาเสียงในเพจกรุงเทพครั้งแรกนะฮะเลือกเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเลยนะฮะ
เป็นการลงพื้นที่ครั้งแรกในกรุงเทพ

เขต ปราบศัตรูภาย นี่เห็นไหม
นี่ฮะแล้วก็มีกิจกรรมรวมพลังส่งความรักถึงชาวกรุงเทพ
นี่วัดเล่งเนยยี่นะครับไปสักการะพระที่นั่นนะครับ
จากนั้นก็ขึ้นรถแห่ไปที่วัดสะเกดนะฮะ
จนไปถึงนู่นจุดสุดท้าย ป้อมพระการ
จุดสุดท้ายป้อมพระการ ก็คือไปทุกป้อมเลยเนาะ

ขอบพิธีได้ไหมขอบพิธีได้ไหม